เมื่อวานนะครับเรื่องของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะครับ
ก็มีการพูดถึงความพร้อมของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยด้วย
หลังจากที่ทราบผลการจับสลากแบ่งสายบอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ฝรั่งเศส
ระหว่างวันที่ เจ็ด มิถุนายนถึง เจ็ด กรกฎาคมปีหน้า
ซึ่งทีมชาติไทยนะครับอยู่ในกลุ่ม เอฟ
ร่วมกับสหรัฐอเมริกาแชมป์เก่าสวีเดนแล้วก็ชิลีครับ
สีหน้าของโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนเดินทางไปร่วมงานนี่
รู้อยู่แล้วครับว่าเจองานหนักแน่นอน
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำครับผู้จัดการทีมนะครับ
ก็บอกว่านักเตะจะเริ่มเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมหลังปีใหม่
วันที่หกมกราคมจากนั้นช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
ต่อด้วยต้นเดือนมีนาคมจะมีทัวร์นาเมนต์พิเศษครับ
ไซปรัสครับที่เชิญทีมชาติไทยไปแข่งขันด้วย
ก็เป็นโอกาสดีมากที่จะทดสอบทีมว่ามีความพร้อมแค่ไหน
กับการเจอจากทีมจากยุโรปแล้วก็ทีมจากโซนอเมริกา
ที่มีสภาพร่างกายจิตใจแท็กติกรูปแบบการเล่น
และการแก้ไขสถานการณ์ที่เหนือกว่าเรา
เราจะไปเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาแล้วก็พัฒนาทีมต่อไปครับ
ก็มีการกำลังประสานงานกับสมาคมกีฬาฟุตบอลด้วยนะครับ
เพื่อยืนยันโปรแกรมรับแข้งกับฝรั่งเศส
หนึ่งในทีมชั้นนำของยุโรปที่ติดต่อเข้ามาว่าอยากจะอุ่นเครื่องกับไทยด้วย
ซึ่งรอกำหนดวันที่ชัดเจนอีกครั้ง
ส่วนการเตรียมทีมช่วงโค้งสุดท้ายประมาณเดือนพฤษภาคมครับ
ก็มีเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติเบลเยี่ยมที่สนามของ โอ เอช ลูเวิร์น
จากนั้นจะเดินทางเข้าฝรั่งเศสในช่วงหนึ่งสัปดาห์ก่อนการแข่งขันจะเริ่มต้น

แล้วก็ ยี่สิบ มิถุนายนเจอกับชิลีโปรแกรมอีกยาวไกลนะครับปีหน้าด้วยเลยครับแต่ว่าบอกกันไว้หน่อยหลังจากที่ทราบผลการแบ่งสายแล้วงานของเรา